เข้าสู่วันที่สี่แล้วนะครับสำหรับการตามหาครูชาวภูตาน
ที่หายออกไปจากที่พักย่านพหลโยธิน
ล่าสุดนะครับวันนี้ตำรวจชุดสืบสวน
พบเบาะแสจากกล้องวงจรปิด พบว่านายฮากาบาฮาดูซับบา
ครูชาวภูตานกำลังเดินอยู่ในสภาพที่อ่อนแรง
บริเวณริมถนนอัศดางเมื่อคืนที่ผ่านมา

จากรายงานของคุณเศรษฐาโสรินครับ

ลงพื้นที่บริเวณหน้าโรงแรมรัตนโกศิลป์
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ของสถานทูตภูตาน
และชุดสืบสวนตำรวจนครบาลบางซื่อ
หลังพบเบาะแสจากกล้องวงจรปิดริมถนนอัศดาง
ที่บันทึกได้ขณะที่นายฮากาฮาบาดูซับบา
ครูชาวภูตานที่หายตัวออกจากที่พักย่าน

โดยกล้องวงจรปิดบันทึกได้ช่วงเวลา
ประมาณสองทุ่มของเมื่อวานที่ผ่านมา
ซึ่งนายฮากามีอาการคล้ายกับคนอ่อนแรง
กำลังเดินมุ่งหน้าไปทางกระทรวงมหาดไทย
อุปสรรคในการตามหาคุณครูชาวภูฏานรายนี้นะครับ
เนื่องจากเขาไม่สามารถพูดภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษได้

ในการขอความช่วยเหลือที่จะกลับไปยังที่พักครับ

มีคนพบเห็นเขายืนอยู่ตรงบริเวณจุดนี้
จากนั้นได้ขอความช่วยเหลือกับคนขับรถแท็กซี่
แต่ก็ไม่สามารถสื่อสารกันได้ครับ
จากนั้นเขาได้เดินต่อมุ่งหน้าไปทางกระทรวงมหาดไทยครับ
ทีมข่าวจึงใช้วิทยุสื่อสารติดต่อไปยังเครือข่ายอาสา
วิทยุสมัครเล่นกรุงเทพมหานคร
ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่บริเวณโดยรอบสนามหลวง
และพื้นที่ใกล้เคียงกว่า หนึ่งร้อย นาย
ให้ช่วยตามหานายฮากาอีกแรง
ซึ่งคาดว่าน่าจะยังคงอยู่ในบริเวณดังกล่าว
แจ้งเพื่อนสมาชิกนักวิทยุสมัครเล่นทุกท่านนะครับ
หากท่านใดพบเห็นชายดังกล่าวในลักษณะที่แจ้งไปนะครับ
ให้แจ้งกลับมาที่ทางโฮเทลสมาฟาบราโว
หรือทางชุดสืบสวนของสนบางซื่อนะครับ

แจ้งเพื่อนสมาชิกที่อยู่บริเวณพื้นที่รอบสนามหลวง
และรอบพื้นที่ใกล้เคียงกับสนามหลวง
โรงแรมรัตนโกสินทร์
เสาชิงช้าพาหุรัดบริเวณโดยรอบ
ให้ช่วยสังเกต ชาย ชาย ลักษณะผิวดำแดง
อายุประมาณ สี่สิบ ปี ความสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรโดยประมาณ
ให้ช่วยสังเกตชายดังกล่าวด้วย
เนื่องจาก พัดหลงนะคะ จากที่พักบ้านพักนะคะ
เบื้องต้นยังไม่มีข้อมูล และก็ไม่พกสตางค์
ไม่มีอุปกรณ์สื่อสารใด

แจ้งมาทาง Hotel Sierra One Alpha Bravo สนามหลวงก็ได้นะคะ
ขณะที่ทีมข่าวได้พบเบาะแสจากคนขับรถแท็กซี่

ได้พบเห็นชายในลักษณะดังกล่าวเมื่อคืนที่ผ่านมา

แต่ไม่สามารถสื่อสารกันได้รู้เรื่อง
ก่อนที่นายฮากาจะเดินต่อไป
มีคนทำท่าจะขอความช่วยเหลือในการขอทาง

ณต้นไม้ต้นที่สามนี่
แล้วผมไม่เข้าใจภาษาที่เขาพูด
ทีมข่าวพยายามที่จะเดินตามหานายฮากา
ตามจุดต่างๆโดยรอบสนามหลวง
โดยเฉพาะตามจุดที่แจกอาหารแต่ก็ไม่พบ
เชื่อว่านายฮากาไม่สามารถจะเข้าพื้นที่นี้ได้
เพราะต้องผ่านการตรวจบัตรจากทางเจ้าหน้าที่
ข้อมูลที่เราได้จากสถานทูตปูตาน
ระบุว่านายฮากาไม่มีเอกสาร
และไม่มีเครื่องมือสื่อสารหรือแม้แต่เงินติดตัว
คือจริงแล้วเขาเป็นคนภูตานที่อยู่ต่างจังหวัด
ไม่ได้อยู่ในเมืองและเป็นครั้งแรกที่ที่ออกจากประเทศ
แล้วก็มากรุงเทพ
ครับเลยเป็นไม่ไม่ไม่ค่อยทราบ ไม่รู้เส้นทางไม่รู้อะไรเลยฮะ
ดูจากลักษณะที่เขาเดินในกล้อง
ก็เหมือนมองหาอยู่ตลอดเวลาจำจำทางไม่ได้
ล่าสุดในขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน
กำลังตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม
เพื่อนำข้อมูลมาประกอบว่านายฮากายังอยู่ในพื้นที่นี้หรือไม่
และหากผู้ใดพบเห็นให้แจ้งเบาะแสมายังตำรวจ
หรือทางไทยรัฐทีวีได้อีกหนึ่งช่องทาง

เศรษฐาโสริน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน